ดูเรื่องราวของพี่รายเดอร์หน่อยค่ะพี่รายเดอร์คนนี้เขามีคติประจำใจ
ชีวิตผมต้องเดินหน้าต่อตั้งมั่นด้วยปณิธานอันนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมไปรับข้าวไปรับอาหารจากร้านมา
เชื่อหมดหัวใจหมดใจจริงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปคือพี่เป็นอะไรกันแน่ อ่าฮะ
พี่พี่เป็นกู้ภัยพี่เป็นรายเดอร์หรือยังไงกันแน่
อันนี้ตอนจบของเรื่องแล้วสามารถที่จะกู้รถขึ้นมาได้
แต่เราต้องย้อนเรื่องกลับไปสักนิดหนึ่งครับ เรื่องนี้ค่ะ
คุณผู้ชมรายเดอร์เนี่ยแน่นอนค่ะ
ว่าจะต้องเอาอาหารไปส่งให้กับลูกค้า
แต่ดูสิสภาพก่อนที่กู้ภัยจะมามันติดอยู่แบบนี้
ติดอยู่กลางทางไปไหนไม่ได้ผมอุตส่าห์ใจสู้จะเดินหน้าต่อแต่สุดท้ายผมไปไม่ไหวจริงครับพี่
ถูกต้องสุดท้ายผมจะเดินหน้าต่อไม่ไหวผมต้องรอกู้ภัยมาช่วยค่ะ
แล้วกู้ภัยก็มาช่วยจริงๆ อันนี้อยู่ในซอยวัดโพสามสิบเอ็ดที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะครับ
นี่เราไปเจอกับพี่รายเดอร์พี่สมศักดิ์
พี่สมศักดิ์เล่าให้ฟังว่าผมจะเล่าที่มาที่ไป
ของการที่ผมมาอยู่กลางอะไรอะกลางลมแบบนี้ให้ฟัง
คือจริงผมไปรับข้าวต้มจะไปส่งลูกค้า
จากร้านไปถึงบ้านลูกค้าเนี่ยห้าโลเองนะ
ผมเชื่อผมเชื่อแล้วผมเห็นแล้วแหละ
ว่าป้ายมันติดเอาไว้ว่าทางข้างหน้ากำลังปรับปรุงปิดถนน

เอาไงผมมอเตอร์ไซคันเล็กนิดเดียวมันก็ต้องซอกแซกไปได้ดิ
พี่เขาคิดอย่างนี้ไงก็ขี่ไปเรื่อยขี่ไปเรื่อยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพื้นมันเป็นเหมือนกับเละเลนโครน
เอาสักพักหนึ่งลึกลงเรื่อยลึกลงเรื่อยประมาณฟุตหนึ่งได้ล้อจมอยู่แบบนั้นแล้วค่ะ
ตัวพี่นะพี่สมศักดิ์พยายามเข็นขึ้นเองดึงไม่ไหวเข็นไม่ไหว
เชื่อไหมคุณจากแบบระยะทางแค่ห้าโลพี่เขานั่งรอจนจะเข็นอยู่ประมาณเป็นชั่วโมง
ไม่ไหวอะ ใช่ ไม่ไหวจริง คนเดียวเอาขึ้นไม่ได้นะฮะ
โทรแจ้งกู้ภัยดีกว่าค่ะแล้วกู้ภัยก็เลยตัดสินใจไงมาช่วยเลย
มาช่วยแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนท้ายเมื่อกี้คือกู้ภัยเขามาเอารถมอเตอร์ไซค์ของพี่สมศักดิ์อะ
ขึ้นมาจากหล่มได้อ่าพอเอาขึ้นมาได้แบบนี้
นี่เราก็ถามนะพี่สมศักดิ์ถามจริงเหรอพี่
ป้ายมันก็บอกนะว่าทางปรับปรุง
ไอ้เลนตรงนี้มันก็เละขนาดนี้

อยากให้ฟังหน่อยไหมคะฟังพี่เขาเลยค่ะว่าเพราะอะไร

ก็ไปก็ไปไปต่อเรื่อยๆครับไปด้วยไปได้ครับ

แล้วก็พอไปถึงใกล้จะออกแล้วครับ

ตอนที่เราลงไปครั้งแรกแล้วไปเจอสภาพทางแบบนั้น

นี่ฮะประโยคสุดท้ายคือประโยคที่พีคมาก
เขานิ่งนะเมื่อกี้หน้าพี่เขาเล่าทั้งเรื่องมาแบบนิ่งเลย
หน้าพี่เขาอีกนิดนึงได้ไหมฮะประโยคสุดท้ายบอกผมต้องเดินหน้าต่อ แล้วเขาก็ยิ้ม ใช่
หลายคนดูแล้วบอกโอ้เอ็นดูรายเดอร์เหมือนกันนะชีวิตต้อง ไปต่อคุณ ใช่ค่ะ
ใช่เอาจริงชีวิตพี่รายเดอร์แต่ละคนนี้ก็ต้องเจออะไรเยอะเหมือนกันนะ
แล้วเมื่อกี้ที่ขึ้นมาอะไรนะเป็นถุงแล้วต้องถือโอกาสปิดครับ
แปดห้าสอง อันนั้นเป็นข้าวต้มที่พี่เขารับมา

สุดท้ายไม่ถึงมือฮะรถติดลมมาก
เขาก็ต้องเรียกเพื่อนรายเดอร์มาช่วยเรียกกู้ภัยมาช่วยยกนะฮะ ค่ะ
ไม่ใช่เกี่ยวกับเลขที่วันนี้จะออกสลากนะ

สุดท้ายเขาก็ต้องมาล้างรถแบบนี้นะฮะ
โอ้แหมรถเลอะโคนเลอะเลนนะคะ